สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ประเด็นข่าวที่จะพูดต่อไปนี้ที่จะขีด
เส้นใต้ต่อไปนี้อาจจะขัดกับอารมณ์เมื่อข่าวเมื่อสักครู่หน่อยอันนั้นเขากำลังจะ
เฉลิมฉลองไหว้ตรุษจีนไหว้เจ้า แต่ว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องของการทุจริต
โผล่ขึ้นมาแล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่า
เอ๊ะ ทำไมไปทุจริตในองค์กรที่ ช่วยเหลือคนยากคนจนอย่างนี้ด้วย
เมื่อคราวก่อนที่มีการทุจริตในสำนักพุทธ
ว่าด้วยการ เงินทอนวัด

คนในสำนักพุทธข้าราชการสำนักพุทธ
จัดงบประมาณส่วนหนึ่งไปให้วัด
แล้วไปตกลงกับพระว่า

คนก็หดหูใจว่า

ทำงานเกี่ยวข้องกับพระแท้
ทำไมถึงมีการทุจริตกันขนาดนั้น
แล้วพระเจ้าอาวาสทั้งหลายก็เป็นพระแท้
ทำไมถึงไปส่งเสริมให้มีการทุจริตขนาดนั้น

ตอนนี้คดีกำลังอยู่ในคาราคาซังอยู่
ว่าใครบ้างจะต้องติดคุก
พระรูปไหนบ้างจะต้องถูกจับศึก
แล้วคราวนี้เรื่องที่ทุจริต
ก็ไปทุจริตในองค์กรที่ชื่อว่าสังคม

ทุจริตในศูนย์ไร้ที่พึ่ง
สังกัดกระทรวงพัฒนาสังคม

ข่าวนี้มันเริ่มต้นเพราะว่า
มีนักศึกษาฝึกงาน
จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคม
สาขาพัฒนาชุมชน
มหาวิทยาลัยสารคาม

ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง

แล้วนักศึกษาฝึกงานเหล่านี้

ในระดับเจ้าหน้าที่ของศูนย์นี้
ถามว่าเขารู้ได้ยังไง

ชาวบ้านไม่รู้อิโนอิเน่แล้วครับ

เขาก็เห็นท่าไม่ดี

ปปทไปดำเนินการ

ผมเคยเล่าให้ฟังว่าปปทเนี่ย
เขาแยกงานกับปปชแต่ทำหน้าที่ใกล้เคียงกัน
คือหาข้อมูลสอบสวนเอาผิดค่าราชการที่ทุจริตคอรัปชั่น

เวลามีเรื่องทุจริตคอรัปชั่น

ไปจัดการไปตรวจสอบไปสอบสวน
สำนักงานคณะกรรมการปราบปรามทุจริตภาครัฐ

อันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของปปช.

จะไปกองอยู่ที่ปปชทั้งหมด

เขาสอบแล้วพบว่า
เงินที่กระทรวงจัดลงไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ย

ก้อนที่หนึ่งเงินสงเคราะห์ผู้ยากร้าย
รวมทั้งผู้ป่วยโรคเอสด้วย

เป็นเงินที่จัดไปช่วยเหลือสงเคราะห์
ในการส่งเสริมอาชีพ

ทุจริตเบื้องต้นพบว่า
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกับชาวบ้านประมาณเก้าสิบคน

คนเหล่านี้ให้การตรงกัน

ในบัญชีที่ได้รับเงินช่วยเหลือ

มีชื่ออยู่รับเงิน

ฝึกอาชีพเนี่ยอันนี้เนี่ย
ไปสอบถามที่อำเภอบ้านฝาง

ไปที่บ้านฝางจังหวัดขอนแก่น

บอกว่าได้รับเงิน เก้าหมื่น บาท

ได้เงินแค่สามหมื่น หกหมื่น

นี่เป็นการตรวจสอบเบื้องต้น

ตรวจสอบกันไปลึกมากกว่านี้
จะเจออะไรอีกเท่าไหร่

ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง

รัฐก็ตั้งศูนย์คุ้มครองขึ้นมา
เพื่อช่วยเหลือคนยากจน

แล้วยังตามไปโกงเงินของคนไร้ที่พึ่งอีก
จิตใจข้าราชการกลุ่มนี้

แล้วเรื่องนี้มันน่าจะทำกันเป็นกระบวนการหรอก
ศูนย์

กันให้ดีเถอะเผลอกระบวนการ

ซุกพรมไว้ยังมีอีก ยังมีอีก
แล้วความคืบหน้าเอาไปดูความคืบหน้าของคดีที่ขอนแก่นหน่อย
ขณะนี้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งชื่อนายทองสุกณพล
อันนี้เขาเป็นนักสืบสวนสอบสวนชำนาญการพิเศษ
ของปปท แต่ว่าอยู่พื้นที่เขตสี่
คุณทองสุกบอกว่ากำลังอยู่ในระหว่างการสอบสวน
พยานหลักฐาน แล้วจะเรียกตัว คุณพวงพยอมจิตคง
คนนี้เป็นใครฮะ คนนี้เป็นผู้อำนวยการศูนย์และเจ้าหน้าที่
ร่วมกระบวนการมาตรวจสอบ จะตรวจสอบดูว่าใครร่วมด้วย
ใครสั่งการใครปฏิบัติการเงินหายไปไหน ไปอยู่กระเป๋าใคร
ผู้ว่าขอนแก่น ผู้ว่าขอนแก่นเนี่ยชื่อนายสมศักดิ์
จังตระกูล ผู้ว่าบอกว่าตอนนี้ได้มอบหมายให้รองผู้ว่า
ไปให้ความสนับสนุนร่วมมือกันในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพราะว่าผู้ว่าไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาโดยตรง
ผู้บัญชับบัญชาโดยตรงของเขาก็คือกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ ผู้ว่านั้นสังกัดกระทรวงมหาดไทย
ฉะนั้น ผู้ว่าก็จะทำได้สองอย่างคือหนึ่ง ให้ความร่วมมือ
ผู้ว่าสั่งให้ไปดูแลความปลอดภัยของนักศึกษาฝึกงานกลุ่มนี้
เพราะนักศึกษาฝึกงานกลุ่มนี้เอาจริงเอาจังมากนะครับ
เห็นเรื่องแล้วเนี่ยทนไม่ได้มาร้องเรียนกับคอสช.
เขาเป็นนักศึกษานี่ครับ เขาเป็นนักศึกษาเขามีจิตอาสา
เขาไปฝึกงานแต่เขาเห็นเรื่องแบบนี้แล้วเขาทนไม่ได้
ฉะนั้น เรื่องนี้พอเกิดเหตุขึ้นมาอย่างที่ผมบอกคนก็ห่อเหี่ยวใจ
หน่วยงานของรัฐที่โกงกินมีกันเยอะแยะ แต่ว่าไม่ควรจะเป็นหน่วยองค์กรนี้
เพราะหน่วยงานนี้เป็นองค์กรเป็นหน่วยงานที่ทำงานช่วยเหลือคนยากคนจน
เขาให้งบประมาณเอาไปแจกจ่ายไปช่วยเหลือคนยากคนจน
คนไร้ที่พึ่ง คนที่เดือดร้อน แล้วยังตามไปโกงเงินกับเขาอีก
ดูสิครับ เรื่องนี้ผมว่าคราวนี้ เรื่องเงินสงเคราะห์
ผู้ยากร้ายคราวนี้ หน่วยงานที่ย้ำอีกทีนึงนะ
ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของมนุษย์
รัฐมอบหมายให้ไปดูแลคนร้ายที่พึ่ง
คนที่ประเทศชาติควรจะไปสงเคราะห์เขา ดูแลเขา เพราะเขาลำบาก
แล้วยังไปโกงเงินเขาอีก แล้วเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้ ทำกันมายาวนานแค่ไหน

ทำเฉพาะแห่งเดียวที่ขอนแก่นหรือเปล่า
ที่อื่นก็น่าจะใกล้เคียงกัน
เท่าที่ดูข่าวนี้ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ทำกันเป็นกระบวนการ
ฉะนั้นวันนี้ขีดเส้นใต้เพื่อที่จะให้คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
กระทรวงพัฒนาสังคม รัฐบาลคอสช กรุณาอย่ามองเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก
เพราะว่ามันบาดความรู้สึกคน มีหน่วยงานอื่นๆมีเงินอื่นๆไปโกงกันเยอะแยะไปเถอะ
แต่ว่าขอไว้ได้ไหมอย่าไปโกงเงินคนจน
นักศึกษาไปขอนักศึกษาช่วยเซ็นชื่อให้ แล้วก็ไม่มีเงินไปจ่ายเขา
เงินหายไปไหน แล้วเงินเก้าหมื่น อ้าวได้รับจริงแค่
สามหมื่น หกหมื่นหายไปไหน

เพราะเข้าใจว่าเลขาธิการปปท.
ผู้ช่วยเลขาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ก็เหลืออย่างเดียวว่ากระบวนการตรวจสอบ
จะไปรูปหน้าปะจมูกตรงไหนกับใคร
เพราะว่าถ้าทำเป็นกระบวนการอย่างนี้
ถ้าไม่ตรวจสอบให้โปร่งใสประชาชนยังคาใจ

ไปโกงเงินคนที่เขาเดือดร้อน
คนที่เขาลำบากคนที่เขารอจะรับความช่วยเหลือบาปกรรมนะครับคอยดูเถอะเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ
ครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ ประชาชนรอดูจริงๆ เพราะว่าโอ้โหยิ่งแค่ได้ฟังว่ากลุ่มผู้เสียหายเป็นใคร เป็นคนยากไร้เป็นคนไร้ที่พึ่งเป็นคนรายได้น้อยเป็นเออ
ดูแลตัวเองไม่ได้แล้วโกงเขาไปเยอะขนาดนั้นแล้วที่สำคัญที่สุดคือ
มันเป็นการทุจริตระดับเจ้าหน้าที่
ช่วงนี้รู้สึกว่าน่าจะมีบททดสอบรัฐบาลเยอะเหมือนกันนะคะ
ที่เป็นประเด็นในเจ้าหน้าที่ก็ดี
คนมีอิทธิพลในแวดวงธุรกิจก็ดี
คือถ้าบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาลงของรัฐบาล
นี่น่าจะเป็น ต้องต้องชื่นชมนักศึกษาฝึกงานเขา อืม
ใช่ค่ะ นักศึกษาฝึกงานเนี่ยเขาไม่ได้แค่ไปฝึกงานนะ
แต่เขาเห็นว่าเรื่องนี้มันผิดปกติ
ไม่ถูกต้อง เรื่องนี้ท่านนักศึกษาฝึกงานนะ
ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยนะ
ไม่มาร้องเรียนที่ธรรมเนียบรับรองได้ว่า
เรื่องเงียบและจะโกงกันไปอีกนานจะโกงกันไปอีกนาน
ต้องชื่นชมนักศึกษาแล้วก็ ต้องให้ความปลอดภัยกับเขานะใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอดูเรื่องนี้กันด้วย
รวมถึงนี่แหละค่ะประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมหมด
บางคนบอกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว
มันเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ไม่จริงนะคะ
ทุกคนมีส่วนร่วมที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมให้มันดีขึ้นได้
ถ้าเด็กกลุ่มนี้นิ่งเฉยเรื่องราวมันจะบานปลายมากกว่านี้
จะมีคนไร้ที่พึ่งอีกกี่คนก็ไม่รู้ที่ถูกโกงเงินแบบนี้คุณผู้ชม
ช่วยกันตรวจสอบช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วย